ช่วงนี้ไปตามข่าวสารของวอเล็กบอลกันหน่อยครับ
เมื่อวานนี้นะครับหลังจากที่เรียกนักกีฬาเข้ามา
รายงานตัว ยี่สิบเจ็ด คนในช่วงเช้าช่วงเย็นก็มีการซ้อมเป็นครั้งแรกครับ

เนื่องจากว่าต้องเตรียมนักกีฬาไว้เพื่อหมุนเวียนหากว่ามีอาการบาดเจ็บ
แล้วก็ถ้าเรียกเสริมทีหลังนะครับการเตรียมร่างกายจะไม่ทันเลย
ต้องเรียกมาเยอะครับแล้วก็ต้องการให้เกิดการแข่งขันภายในทีมด้วย
นักกีฬาจะได้ดึงศักยภาพของตัวเองนั้นออกมาให้มากขึ้น
ส่วนกรณีที่ไม่มีชื่อของแก้วกรยานะครับซึ่งเป็นบอลเร็วที่ไปเล่นให้กับทาง
ซึ่งช่วงนั้นทีมชาติใกล้จะลงแข่งขันแล้วครับ
เพราะว่าถ้าเรามีอาการบาดเจ็บแล้วเรียกเสริมทีหลังเนี่ย
การเตรียมร่างกายเนี่ยมันค่อนข้างจะ ลำบากนะครับไม่ทันกันนะครับ
เราก็เลยวางแผนกันในปีนี้ว่าเราเตรียมตั้งแต่ต้นเพื่อจะรักษาสภาพร่างกาย
เพราะแมทเราค่อนข้างยาวไปถึงมกรานะครับ
อย่างแก้วกัลยาเองนะครับเป็นเรื่องของการที่เขาไปเล่นลีกนะครับ
ในตรงนู้นแต่สัญญาเขาติดจริงเนี่ยเขาจะเสร็จประมาณพฤษภานะครับ
มันค่อนข้างยาวเพราะฉะนั้นเราก็ต้องดูว่าเขากลับมาเนี่ย
ศักยภาพเขามากน้อยขนาดไหนเมื่อเทียบกับคนที่อยู่นะครับ
เพราะฉะนั้นเขาก็มีโอกาสที่จะต้องที่มีโอกาสที่เรียกกลับมา
ถ้าศักยภาพที่เขาโชว์ในเรื่องของการไปเล่นลีกที่ญี่ปุ่นดีนะครับ